คุณผู้ชมฮะคุณเกรซคุณเกรซการเก้าเนี่ยเขาโดน
ขโมยพวกกระเป๋าไปทรัพย์สินมีค่าไป
เขาไม่อยู่นิ่งเฉยนะ เขาไปร่วมมือกับตำรวจเลย ใช่
ต้องจับให้ได้ครับแล้วก็ร่วมมือกับร้านที่รับซื้อกระเป๋าด้วย

เราก็มาเฝ้าจับโจรกันจ้าวันนี้
ตอนนี้นะคะเราก็มา ดักรอนะคะ อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ซึ่งจะเป็นการหลอกล่อการรับซื้อกระเป๋าของดิฉัน
ก่อนใช่ปะ ใช่ของสมเลย โอ้โห
ทำเอาไปสร้างเป็นพล็อตหนังได้เลยนะ
ล่อซื้อซะเองเลยครับเจ้าของกระเป๋านี่แหละฮะ มาจับเจ้าโจรเองเลย
โอ้โหคุณเกรสตอนนี้อันนี้ภาพนี้คือดักรออยู่ในรถนะ
แล้วก็เดินมาแล้วมาที่คอนโดเลยฮะ
เพราะว่าอะไรเพราะพฤหัสสบดีที่แล้วรับหกตุลาเนี่ย
หัวขโมยย่องเข้าไป ยกเขาบ้านคุณเกรซเอากระเป๋าหรูแล้วก็ทรัพย์สินมีค่ามูลค่ากว่าสามล้านไปครับ
แล้วคนร้ายเนี่ยได้ทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็เครื่องประดับไปหลายรายการ
และหลังเกิดเหตุคุณเกรสไปโพสต์แจ้งข่าวเมื่อวันศุกร์ครับ

แล้วพอตกเย็นเนี่ยมีเจ้าของร้านรับซื้อกระเป๋ามือสองติดต่อกลับมามาหาคุณเกรซบอกว่า
มาแจ้งเบาะแสวันนี้มีคนต้องสงสัยนะเอากระเป๋ามือสองมาขาย
พอเจ้าของร้านไปเช็คดูดูกระเป๋าเออใบเดียวกับที่คุณเกรซเนี่ยเขาแจ้งข่าวเลยว่าโดนขโมยไป

หลังจากนั้นครับเอาล่ะมีการบูรณาการกันพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
มีการวางแผนกันระหว่างตำรวจคุณเกรซและร้านรับซื้อครับเพื่อจะล่อซื้อแล้วก็ตามจับตัวคนร้ายมานี่แหละ
แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาร้านค้าติดต่อ ร้านค้าเนี่ยก็ติดต่อรับซื้อของจากคนร้าย คอนโดแห่งหนึ่ง
คนร้ายก็เอาของมาปล่อยที่ร้านนี้ที่เดียวหมดเลยนะ
อ๋อคือมันไม่กระจายเลย ไม่กระจายเลยฮะ
พี่นี่ไม่มีความรู้ไอ้ที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยยังไงบอกมูลค่า
นี่แหละพอวางแผนกันนะ
ตำรวจคุณเกรสและร้านรับซื้อครับ

คนร้ายติดต่อร้านรับซื้อมาบอกจะเอากระเป๋ามาขาย
ค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่น้ำแข็งบอกคือเล่นขายร้านเดียวหมดเลยอะ
ไม่ได้วางแผนจะไปปล่อยที่อื่นปล่อยเจ้าอื่นเลยนะ
พอเจ้าหน้าที่เข้ามาจับกลุ่มก็เลยยึดของกลางได้ครบหมดเลยฮะ
ที่เอาไปจากคุณเกรสเนี่ยได้คืนหมดเลย
เอาจริงนะคือถ้าเกิดว่ามันไปกระจายตามร้านต่าง

ไม่ใช่ว่ามันไม่เกมนะไอ้พวกนี้มันต้องเกม
เดี๋ยวก็เกมอยู่ดีระหว่างปฏิบัติการล่อซื้อครั้งนี้
คุณเกรสก็ตามไปสังเกตการณ์แล้วต่อมามีการแถลงข่าว

บอกว่ากระเป๋าที่โดนเอาไปเนี่ยได้กลับคืนมาทุกใบ

เหลือกำไรแบรนด์เนมอีกสามอันยังไม่ได้คืน
แต่ว่าคุณเกรสบอกรู้แหล่งรับซื้อ

ตอนนี้คนก็เรียกคุณเกรสว่าเป็นนาตาชาโรมานอฟครับ
ด้วยความที่มีความใจกล้านะ
มีความห้าวหานี่มาเผชิญคนร้ายด้วยตัวเองเลย

คุณเกรสบอกที่ตัดสินใจไปร่วมแผนครั้งนี้เนี่ย
เพราะอยากไปดูด้วยตาตนเองว่า
คนร้ายที่เอาไปมันคนใกล้ตัวหรือเปล่า
เพราะรู้เลยว่าคุณเกรสเนี่ยเข้าออกบ้านตอนไหน
ถ้าหากเป็นคนใกล้ตัวที่เข้ามาขโมยของในบ้านนี้

ก็จะเฟลล์มากว่าเฮ้ยคนใกล้ตัวเหรอมาทำกันแบบนี้
แต่อย่างน้อยที่รู้แล้วไม่ใช่คนใกล้ตัวใช่ไหม
ดีครับเขาบอกว่าไม่ใช่นะเป็นใครก็ไม่รู้
คนร้ายเนี่ยเป็นมิจฉาชีพที่มีประวัติติดตัวด้วยครับ

อ้าวเคยต้องคดีรักทรัพย์มาก่อนด้วย

ล่าสุดครับตำรวจได้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็หวังว่ากำไรอีกสามอันนะ